ฟิล์มธนพัฒน์นะคะหลังจากที่แจ้งเกิดจากละครเรื่องเมีย สองพันสิบ
หลังจากนั้นมาเป็นไงก็ดูแบบว่ากระแสเงียบเนาะ

แต่ว่าล่าสุดนะคะกำลังจะมีผลงานแล้วค่ะ
กลับมาทวงบันลังคืนนะก็ได้เปิดเผยกับพี่แจ๊กกะรีนนะคะ
ว่าเตรียมคัมแบ็คทวงความฮอตแล้วนะคะ
ไปเล่นละครเจ้าปัญหาพูดพิษวาสค่ะ
ใกล้ได้ดูยังคะละครอาถรรพ์เลื่อนไปเลื่อนมา
ก็ได้ดูแน่นอนครับภายในครึ่งปีนี้
ก็ต้องติดตามละครสิครับถ้าพูดก่อนเดี๋ยวจะไม่ลุ้น

โอ้ยเขาก็มีแบบ เรื่องอื่นหรือเปล่า ค่ะก็รอติดตาม

ผมรับรองว่าสนุกไม่แพ้เวอร์ชั่นก่อนแน่นอน
ที่บอกว่าเป็นละครเจ้าปัญหานะเพราะว่าเขาเปลี่ยนพระเอกนางเอกนะคะค่ะ
แต่ก่อนเขาให้ไว้ให้เป็นช้อนเนาะนะคะ

สรุปที่มานี่เลยคุณฟิล์มธนพัฒน์นะคะ

ก็ต้องรอติดตามผลงานแล้วกันนะจ๊ะ